อีกหนึ่งเรื่องราวที่อยากให้ได้ติดตามกัน
บอกเลยว่ามันมากกับงานนี้นะครับ
เป็นการแข่งขันวัวเทียมเกวียน
โอ้โหแข่งกันเอาเป็นเอาตายเลยนะ
เขาบอกว่างานนี้นะเสียเงินเสียได้

เดี๋ยวต้องไปดูหน่อยว่าบรรยากาศของการแข่งขันเป็นอย่างไรครับ
โอ้โหนึกว่าคาวบอยแข่งขี่ม้ากันนะคะ
ขี่วัวนี่แหละแล้วเปิดเพลงที่เข้ากันมากเลยนะ

เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของงานบ้านลาดหนึ่งร้อยสองปี
งานนี้ยิ่งใหญ่จริงเลยนะครับ
เป็นการแข่งขันวัวเทียมเกวียนชิงถ้วย
งานนี้ครับจัดขึ้นเพื่อแสดงถึงภูมิปัญญาชาวบ้านและศิลปะวัฒนธรรม
ของดีของเด่นของจังหวัดเพชรชบุรี
สืบทอดกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน
งานนี้ก็กิจกรรมเยอะแยะครับไม่ว่าจะเป็นการรำวงย้อนยุคนี่
ใครชอบรำวงแบบว่าเหมารอบ
เหมารอบน้องใบตองขึ้นไปรำได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีการแสดงภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวบ้าน
ลาดแล้วก็มีการประกวดทลายตาลด้วยนี่แล้วก็การแข่งขันจับหมูรวมไปถึงการแข่งขันล้มวัวด้วยมือเปล่า
นี่การแข่งขันล้มวัวด้วยมือเปล่าเนี่ยนะ

คุณพ่อบ้านใจกล้าบอกว่าขออาสาเลย
เพราะว่าอยู่บ้านเนี่ยก็เคยล้มภรรยาด้วยมือเปล่ามาแล้ว
คุณเทียบภรรยากับวัวเหมือนกันเลยเหรอคะคุณช
ทำไมคุณช่างกล้าพูดอย่างนี้คะ เห็นไหมคนเป็นภรรยาเนี่ยเขาจะมีทัศนคติแบบนี้
เป็นมีผู้นำชุมชนด้วยนะคะผู้นำหมู่บ้าน แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น

โอ้โหเอาวิ่งตามสิวิ่งตามสิ
แม่วัวเทียมเกวียนของพี่แกเร็วจริงนะ

นี่วัวติดในตัสหรือเปล่าครับ

ดิบเลยฝุ่นตลบเลยคุณ
มีแบบว่าลอยเท้าเลยอะ

ก็มีคนภาคมันจะได้เพิ่มความมันเข้าไปด้วย
คุณลองภาคไหม อ่าเดี๋ยวโอ้ยสตาร์ทออกมาแล้ววิ่งสี่ขาสองขาคนวิ่งตามกัน